ลงไปขึ้นรถไปไปไปศาลอะ
ภาพถ่ายหรือสำนวนหรือขอดูวิดีโอก่อนที่ผู้ต้องหาจะเข้าไปที่เรือนจำกลางตรงนั้น
มันก็คือภาพมันก็ขัดแย้งกันนิดนึงอะนะคะ
ภาพมันก็ขัดแย้งกันนิดนึงว่า โรงพัก แรกที่ส่งตัวไป กับข้างในที่ว่าให้ภาพมามันมันมันไม่ตรงกัน

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้เป็นการร้องเรียนจากครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะคือมันเป็นสองคดีคู่กันไปนะคะคุณผู้ชมคือมันมีการเกิดก่อนหลังนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์แรกเนี่ยคือผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาเพราะว่ามีอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็เข้าไปในบ้านคนอื่นแล้วก็ไปทำร้ายเขานะคะซึ่งคนที่ถูกทำร้ายโดนทำร้ายเยอะมากหลายจุดของร่างกายแล้วก็เย็บอยู่จำนวนมากหลายเข็มแต่อันนั้นเนี่ยเป็นช่วงเริ่มต้นเพราะว่าเห
ตุการณ์ที่มีการร้องเรียนกันคือหลังจากที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะมีการแจ้งความตำรวจจับพอเสร็จแล้วส่งตัวเข้าเรือนจำเสร็จแล้วเนี่ยเกิดเสียชีวิตขึ้นมาเหตุการณ์ตอนที่ผู้ตายเป็นผู้ไปบุกบ้านคนอื่นแล้วทำร้ายคนอื่นน่ะสิบแปดสิงหาคมนะคะแล้วก็อีกสองวันถัดมาก็เข้าสู่กระบวนการแล้วก็เสียชีวิตวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมทีนี้ เดี๋ยวเราจะได้คุยกับผู้ที่เสียหายจาก

แล้วจะทำให้ตายตอนที่เข้าไปอยู่เรือนจำครอบครัวไม่ได้เชื่อแบบนั้นแล้วก็ตามเอกสารหลักฐานต่างๆที่ออกมาก็ไม่ได้มีระบุว่าจะมีลักษณะบาดแผลใดที่จะทำให้เป็นขนาดนั้นอันนี้เป็นความเข้าใจเบื้องต้นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะคุยกันทีละสายเลยนะคะในรายการเพราะแม้แต่ผู้เสียหายจากเหตุการณ์ที่โดนผู้ตายทำร้ายเนี่ยก็ยังสงสัย

ท่านแรกเป็นคุณอาของผู้เสียชีวิตนะคะคุณอากรยากรกันหาบุตรค่ะคุณอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณอาจารย์ในรายการเนี่ยเราขออนุญาตใช้ภาพของผู้เสียชีวิตประกอบในข่าวด้วยนะคะขออนุญาตนะคะค่ะคุณอาขอแสดงความเสียใจด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะค่ะขอบคุณมากค่ะเอาอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราค่อยไปว่าก
คนอื่นนะแต่ทีนี้ ถ้าไล่เรียงลำดับคุณอาไล่เรียงลำดับดูแล้วเนี่ยนะคะจากการเข้าไปในวันนั้นคุณอารู้ไหมว่าว่าหลานเนี่ยที่ที่เกิดอาการแบบเหมือนคุ้มคลั่งแล้วเข้าไปทำร้ายคนอื่นในบ้าน เกิดจากอะไรคะ ใช่ค่ะ ไม่ทราบนะคะรู้เพียงแค่ว่าทางทางสถานีตำรวจได้ได้โทรหาเรานะคะว่า เขา เหมือนว่ามีอาการคลุ้มคลั่งไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร ก็รับทราบแค่นั้นค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะคุณอาขออนุญาต
ละลาบละล้วงส่วนตัวนิดเดียวคือปกติแล้วมีมีประวัติการรักษาทางจิตหรือทางประสาทหรือว่าผู้ตายเคยมีประวัติอะไรในการรักษาแบบต่อเนื่องไหมคะ
ไม่มีค่ะแล้วก็อาการคุ้มข้างนี่เป็นครั้งแรกนะคะ
อ่าไม่ได้เป็นประจำนะ

เป็นคนขี้โมโหขี้โกรธหงุดหงิดอะไรหรือเปล่าคะนิสัยส่วนตัว
ไม่ค่ะไม่ไม่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ว่าอาการถึงขนาดนี้ปกติก็เหมือนธรรมดา
ก็มีโมโหมั่งแต่ไม่เคยที่จะว่าไปชกต่อยหรือว่าทำร้ายใครอะไรขนาดนี้
หลานเป็นคนนิสัยใจคอยังไงคะ
ก็ล่าเริงแจ่มใสดีเป็นคนที่อัธยาศัยดีรักครอบครัว
กระทั่งมารับจ้างก่อสร้างนี้ก็ส่งเงินให้คุณยายก็คือเป็นคนคนดีคนคนหนึ่งในด้านที่ว่ากับครอบครัวนะคะ

คุณอาคะ หลานเนี่ย ดื่มเหล้าไหม?

ก็ไม่ประจำค่ะก็ไม่ประจำเป็นบางโอกาส
ดื่มแล้วดื่มเยอะไหมคะถามว่า
ค่ะเวลาเขาดื่มไม่ไม่แน่ใจว่าปกติดื่มแล้วดื่มแบบจนสุดไหมใช่ไหมคะ
มันไม่มีตังค์ไปไปจำหน่ายซื้อจนหมดไมค์ได้ขนาดนั้น
เหมือนว่าสังสรรค์เพื่อว่าน้ำย่อยกันแค่นั้นเองในครอบครัว
เข้าใจค่ะขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งก็ส่วนตัวนะคะ
คือว่ามีประวัติการใช้ยาเสพติดอื่นไหม?
ถ้าถามว่าเคยมีไหมถ้าพูดตามความจริงก็คืออาจจะเคยมี
ก็คือถ้าถ้าพูดตามตรงก็คือเมื่อนานมาแล้วเขาเคยบำบัดจากการตรวจฉี่เจอนะคะ
แต่ก็หลายปีมาแล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ทราบเพราะว่าเขาไปไปมามาไม่ได้อยู่แต่เราประจำ ค่ะ
คือที่ต้องถามอย่างนี้คือว่าพอไปซักไซส์ประวัติดูอาจจะต้องกลับไปย้อนดูนะคะ
ว่าเกิดเหตุตั้งแต่วันที่สิบแปดได้ยังไงก็เลยต้องถามนะคะ ค่ะ
ตอนที่เกิดเหตุมาแล้วหลายปีตอนนั้นลักษณะเนี่ยลักษณะที่ที่มีประวัติเนี่ยไม่ได้เกิดการคุ้มคลั่งเหมือนรอบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะก็เหมือนว่าเด็กเสพยาปกติแล้วเจอด่านตำรวจจับตรวจฉี่ก็คือเข้าส่งบำบัดแค่นั้นเอง
ไม่ได้มีประวัติการที่คุ้มข้างหรือว่าทางทางโรคจิตโรคอะไรโรคประสาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจากนั้นเรา อืม เหมือนวัยรุ่นทั่วไป
หลายปีแล้วตอนนี้เขาอายุเพิ่งยี่สิบหกใช่ไหมคะ
ย่างยี่สิบเจ็ดค่ะเดือนหน้าเขาครบยี่สิบเจ็ดแล้ว
ทีนี้ค่ะจากเหตุการณ์วันนั้นมีการตรวจปัสสาวะไว้ไหมคะแล้วผลปัสสาวะออกมาไหมคะว่าเขามีสารอะไรในร่างกายไหมคะวันเกิดเหตุ
จากเบื้องต้นที่เราได้ถามกับคุณหมอที่ทำการชนสูตรศพแล้วนะคะก็คือยังยังรอยังรออยู่นะคะ

วันนั้นเนี่ยนะคะคุณอาได้คุยกับคนที่เป็นผู้เสียหายจากเหตุการณ์ที่หลานไปไปกระทำในบ้านไหมคะว่าเขาได้กลิ่นแอลกอฮอล์ไหมหรือเขาสังเกตว่ามันเ กิดอะไรขึ้นไม่ ไม่
ที่คุยค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าเราคือเราไม่ได้เดินทางมาที่โรงพักติดต่อนะคะเราเราเหมือนว่าได้แค่ว่าตำรวจโทรแจ้งเราแล้วเราก็ไปปรึกษากันว่าเราไม่มีเงินประกันตัวนะ
ตอนนี้น้องชายผู้เสียชีวิตได้โทรกลับมาหาตำรวจเหมือนว่าถามสอบถามเรื่องความเคลื่อนไหวหรือว่าความคืบหน้าของคดี
ทางตำรวจก็บอกว่าเขาโดนคดีพยายามฆ่าด้วยนะก็ให้คุณเดินทางเข้ามาเพื่อติดตามคดีกับสารวัตรเจ้าของคดี
ก็คือถามว่าเบื้องต้นเขาเป็นยังไงก็เหมือนว่ามีแผลที่ศีรษะสามสี่จุดจุดละสามสี่เข็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็คิดว่าไม่ได้หนักหนาขนาดนี้ก็ปล่อยให้เป็นตามขบวนการกฎหมาย
คุณอาค่ะบ้านที่เขาเข้าไปก่อเหตุเนี่ยรู้จักกันไหมคะ
เท่าที่เท่าเท่าที่ณวันนี้ได้สอบถามกับฝ่ายฝ่ายที่เป็นที่เขาเข้าไปบุกลุกนะคะไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยเขาบอก อ๋อเอ๋
แล้วจะเข้าใจผิดหรืออะไรยังไงกันไหมคุณอาว่าได้ได้สอบถาม
เหมือนกันค่ะเขาก็บอกว่าเขางงเขางงกับกับที่แบงค์เขาไปบุกลุกบ้านเขา
เพราะวันนี้เราเราได้เจอกับคู่กรณีนะคะเพราะว่าเขาก็ออกมายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำร้ายหรือว่าอะไร อ๋อ คือแล้วตอนที่เกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก่อนที่จะเกิดเหตุจนหลานเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ได้คุยกับหลานเองหรือว่าหลานได้คุยกับใครไหมคะว่าว่าทำไมถึงเข้าไป อ่าทำไมไปทำ เขาเกิดจาก เหตุอะไร อ่า ไม่มีใครได้ คุยค่ะเพราะว่าเขาอยู่ ใน
เขาอยู่ในการควบคุมของของสถานีตำรวจแล้วก็
เวลานั้นโทรศัพท์ของเขาก็ได้หายไป ในการที่ว่าโดนประชาธรรมหรือว่าณเกิดเรื่องวันนั้น

คุณอาตกลงเขาโดนประชาธรรมไหมคะ เราก็ไม่ทราบ
คาทันหรือว่าไม่ได้หนักหนาอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่อยู่ในเหตุการณ์ตรง
เราไม่สามารถชี้ชี้แนะเข้าไปได้
แต่ว่ามันมีบาดแผลมาให้เราเห็นนะเบื้องต้น
เราเห็นบาดแผลอยู่แล้วว่านี่นะเขาบอกว่าจากการ
ตูน้ำจุลาลงกรนะคะทีนี้ ที่คุณอาบอกว่าตำรวจบอกเนี่ย ค่ะ
คือสพประตูน้ำจุลาลงกรล่ะใช่ไหมคะ

ตำรวจบอกไหมคะว่าณตอนนั้นเนี่ยที่จับตัวเขาแล้ว
คือเมื่อตำรวจจับตัวเขาแล้วแปลว่ามันต้องผ่านการคือมันต้องผ่านเหตุการณ์ถ้า
ถ้ามีใครรุมทำร้ายมันต้องผ่านมาแล้ว
ตำรวจบันทึกไว้ละเอียดแค่ไหนว่าเขาถูกทำร้ายตรงไหน

มันจะเป็นสาเหตุให้สุดท้ายแล้วเขาไปเสียชีวิตในเรือนจำได้หรือเปล่า
คุณอาจำได้ไหมว่าตำรวจบอกยังไงบ้างคะ
ตำรวจบอกว่าเขาโดนเขาโดนตีที่ศีรษะมาจากของมีคมนะคะ
แล้วเขาก็เราก็เลยบอกว่าเราขอใบรับรองแพทย์ในการรักษาเบื้องต้นได้ไหม

ซึ่งใบรับรองแพทย์มันบอกละเอียดไหมคะคุณอาว่ามันมีแผลอะไรที่มันจะชะกัน
ขณะที่อยู่ดีเขาจะไปเสียชีวิตในเรือนจำได้อะค่ะ
บอกว่าแผลตรงนี้ก็คือถ้าก็คือมีการบาดแผลลึกประมาณเท่านี้

ก็มีก็มีบอกแต่ไม่ได้ไม่ได้
แต่ไม่น่าจะเป็นสาเหตุในทำให้เสียชีวิตได้
อืม ตอนนั้นที่ตรวจไว้เนี่ยคือตามปกติแล้วคนเข้าทนายเจมส์ปกติแล้วก่อนคนเข้าเรือนจำเขาเขาต้องตรวจทั้งหมด
ว่าก่อนเข้ามีบาดแผลอะไรยังไงมาบ้าง
ถูกครับ มีมีการถ่ายภาพครับเขาจะให้ถอดเสื้อผ้าทั้งหมดเลยใช่ไหมคะอ่า

แล้วก็ถ่ายภาพด้านหน้าด้านข้างด้านหลังอย่างที่ภาพที่เห็นน่ะนี่คือ ถ่ายภาพจากเรือนจำ ค่ะ
เหนือจากบันทึกไว้ว่าเป็นแผลอะไรตรงไหนของร่างกายแล้ว
คือตัวแผลเองก่อนเข้าเรือนจำต้องบอกไหมว่ามันหนักหนา
แค่ทำประวัติไว้เฉยเขาไม่ได้ตรวจร่างกาย

ไม่ได้ตรวจโดยแพทย์ไงเขาตรวจ กับเจ้าหน้าที่ ราชทัณฑ์ครับอ่า จุด

คุณอาแล้วดูจากบาดแผลแล้วเนี่ยคืออันนี้ฉันอ่านจากข่าวนะคะ
คือทางครอบครัวไม่เชื่อเลยว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นก่อนเข้าคุกเนี่ย
จะทำให้เสียชีวิตได้ใช่ไหมคะ

อ่าได้ยินนะคะ จะเอาใหม่นะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ
คุณอาตอนนั้นที่ตำรวจบอกว่ามีแผลตรงนั้นตรงนี้เนี่ย
คือครอบครัวมั่นใจจนถึงตอนนี้มั่นใจว่าแผลเหล่านั้นก่อนเข้าเข้าเรือนจำเนี่ย
ไม่ทำให้ตายแน่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ทำให้ตายแน่
แล้วที่สำคัญคือหลังจากที่เขาเสียชีวิตเนี่ย
เจอบาดแผลอื่นซึ่งตอนก่อนเข้าไปในในเรือนจำเนี่ยไม่มีใช่ไหมคะ
ก็คือต้องชี้แจงว่าเราเราได้รับ
เราได้ไปเอาเอกสารการการส่งตัว
หรือว่าภาพภาพการที่เขาตำรวจที่แรกเนี่ย
ได้ตัวเข้ามาจากสายตรวจอะไรต่างได้มาลงบันทึกประจำวัน
เขาถ่ายภาพประกอบกันว่าเขาได้ขนาดนี้แล้วเขาไปรักษาเบื้องต้นอย่างนี้
กับทางเรือนจำให้เรามาหลังจากผู้เสียชีวิตได้เสียชีวิตแล้ว
นักโทษได้เสียชีวิตแล้วว่า อันนี้คือภาพที่เขาถ่าย
วันที่เขารับตัวผู้ผู้ต้องหา
ซึ่งมันซึ่งมันมันแตกต่างกันเยอะนะคะกับ
สอนอได้ส่งแล้วเรือนจำเป็นคนรับ
คือแผลก่อนและหลังเข้าใช่ไหมคะ

ตรงไหนที่คุณอาและที่บ้านของ
ผู้เสียชีวิตคาใจที่สุดคะ
เบ้าตาค่ะแล้วก็แขนซ้ายแขนขวา

คือมันไม่ตรงกันแล้วมันก็จะมีข้อให้เราสังเกตเห็นว่า
ส่งตัวผู้ต้องหาเข้าไปเรือนจำวันที่ยี่สิบแต่ถ้าวันที่ยี่สิบเอ็ดทางเรือนจำถึงได้ทำ
ได้เรียกตัวนักโทษมามาถ่ายภาพประกอบการในการทำสำนวนอะไรต่าง
ก็คือถ้าพูดตรงตรงก็คือผู้ผู้ต้องหาได้อยู่ในเรือนจำวันคืนวันที่ยี่สิบ
แต่เช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดเจ้าหน้าที่เรือนจำได้ได้เรียกตัวเขามาทำประวัติ
เปิดวีดีโอดูที่โรงพักอ่า ประตูน้ำจุฬาลงกรที่ไม่มี
ไม่มีรอยนี้อืมใช่ใช่ค่ะแล้วแล้วตามร่างกายด้วยไหมคะใน
ในกล้องวงจรปิดของโรงพักเนี่ยมีมีตามร่างกายด้วยไหมคะ
ที่ทำให้เห็นว่าตอนนั้นยังไม่มีอะไรน่ะ
ไม่เห็นแต่ว่าถ้ามันมีบาดแผลทางทางโรงพักเขาจะส่งตัวไป
เขาก็ต้องมีการถ่ายภาพไว้แต่นี่คือเขาไม่มี
แล้วก็ทาง แพทย์ก็ไม่ได้ยืนยันมา แต่อืม

แต่ดูเหมือนที่ชัดที่สุดคือเบ้าตาใช่ไหมคะ

คุณอาแล้วอันนี้พอหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ว่าหลานเสียชีวิตแล้ว
คุณอาได้ไปถามจากใครแล้วมีใครอธิบายให้ฟังไหมว่ารอยช้ำที่เบ้าตา
แล้วตามตามจุดอื่นของร่างกายมันมายังไงคะ
ก็คือได้ได้หลังจากที่ผู้ตายเสียชีวิตแล้ว
ก็คือได้นำศพส่งไปที่ ธรรมศาสตร์นะคะ
ธรรมศาสตร์เพื่อทำการผ่าตัดโรงพยาบาลธรรมศาสตร์

แล้วเราก็ได้เข้าพบหมอผู้ผู้ทำการธนสูตร

ก็คือถามว่าสาเหตุการตายมาจากอะไร

แล้วผลที่เขาโดนทำร้ายจากตรงนี้จะเป็นเหตุให้เขาต้องต้องตายไหม
คุณหมอบอกว่ามันเป็นคนละส่วนกันเอ่อเดี๋ยวนะ
อย่างแรกก่อนหมอบอกไหมคะว่าเขาเขาเสียชีวิตเพราะอะไรคะ เพราะว่าเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่ออ่า เนื้อเยื่อสมองส่วนหนาได้รับการ เลือดเลือดเลือดออกใต้เนื้อเยื่อสมองส่วนหนานะคะ
จากสาเหตุการที่ศีรษะไปกระทบของแข็งของแข็งที่นิ่ง
หมายถึงว่าผู้ต้องหาได้หงายหลังไปหรือว่าโดนซ้อมหรือทำร้ายไป
ศีรษะไปกระแทกกับพื้นปูนหรือว่าพื้นไม้หรืออะไรอย่างนี้

ซึ่ง อืม ซึ่งเราถึง เราได้ถามคุณหมอนะคะ ว่ามันหมายถึงอะไรของแข็งเราไม่เข้าใจ
แล้วคุณหมออธิบายไหมว่ามันเกี่ยวกับแผลที่โดนจนต้องเย็บหัวเขาป่ะคะ
ไม่ค่ะตรงนี้ไม่ถึงกับทำให้เกิดสาเหตุการตายได้
คือที่ทำให้เขาเสียชีวิตเนี่ยคือเลือดออกที่เนื้อเยื่อสมองส่วนหนา
เพราะโดนอะไรนะกระทบของแข็งแบบนิ่ม
ใช้ว่าอะไรของแข็งแบบนิ่มเหรอคะหรือไง
แบบนิ่งหมายถึงว่านิ่งคือว่าของแข็งทรงตัวอยู่กับที่แล้วร่างกายเราไปโดน
ขออภัยนิ่งนิ่งไม่ใช่นิ่มขออภัยค่ะนิ่งใช่ไหมคะ
ซึ่งยกตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นอาจจะเหมือนกระแทกอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ
กระแทกอ่ามันกระแทกไปไปโดนฝาหรือโดนทำร้ายกระเด็นไปโดนฝา
หรือว่าเราหกล้มไปโดนฝาก็ต้องมา มาดูกันต่อไป
ตำแหน่งอยู่ตรงไหนบอกไหมคะไอ้จุดจุดที่ว่านี้คือตำแหน่งตรงไหนของหัวคะ
หน้าหลังข้างกลางกระหม่อมไทยทอยหรือยังไงคะ
มันเป็นการวิจัยของหมอตรงนั้นเราก็ลืมถามแต่หมอบอกว่ามันเป็นเนื้อเยื่อ
เนื้อเยื่อตรงข้างในที่เราอธิบายเบื้องต้นไปนะคะ
ทีนี้คุณอาซึ่งหมายความว่าสาเหตุที่ทำให้เขาเสียชีวิต
แม้ว่าจะมาจากส่วนหัวก็คือสมองนะคะเนื้อเยื่อสมองก็ตาม
ไม่เกี่ยวกับแผลที่ที่โดนฟันที่ต้องเย็บใช่ไหมคะไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ

ไม่เกี่ยวค่ะไม่สามารถที่จะตรงนั้นไม่สามารถที่จะทำให้ให้เสียชีวิตได้
แล้วก็ตรงจุดอื่นที่มีรอยฟกช้ำไม่ว่าจะเป็นตรงไหนของร่าง

แล้วก็ไม่เกี่ยวกับจุดอื่นของร่างกายที่ที่มีแผลฟกช้ำ
ก็ไม่เกี่ยวสำหรับสาเหตุการตายด้วยใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวค่ะแขนหักขาหักไม่สามารถทำให้ตายได้

ก็คือจุดหนึ่งที่ครอบครัวคาใจมากเพราะชัด
ก็คือตรงเบ้าตานะคะจุดที่สอง จ้ะจุดที่สองคือสาเหตุที่หมอบอกว่าเขาเสียชีวิตจากสาเหตุนี้ ที่โดนทำร้าย
ก็คือตำแหน่งก็คือเลือดออกเนื้อเยื่อสมองส่วนหนานะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสองเรื่องนี้เดี๋ยวเราคุยกันต่อ
คุณอาเอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวคุณอาเตรียมพร้อม
เราอาจจะโทรกลับไปหาคุณอาอีกครั้งหนึ่ง
แต่เดี๋ยวเราจะคุยกับทางราชธรรมให้ก่อนนะคะ
เพราะเรานัดท่านไว้เผื่อจะได้ความคืบหน้านอกเหนือจากเอกสารที่ออกมานะ
เดี๋ยวเราอาจจะโทรกลับไปขอฟังร่วมด้วยได้ไหมคะ

งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอาคุยกับทีมงานนะเดี๋ยวตอนนี้เราขอโฆษณาแป๊บเดียวก่อนนะคะ
โอเคค่ะ ค่ะสักครู่ค่ะ

ครับ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะท่าน

ก็มองว่าเหตุที่ทำให้เขาเสียชีวิตเนี่ยน่าจะเป็นบาดแผลที่ได้รับมาตั้งแต่ก่อนเข้าเรือนจำ

ผมก็ไม่ใช่แพทย์นะครับแล้วก็จริงแล้วเนี่ย
อำนาจในการใช้ดุลพินิจตัดสินฟันธงว่าเสียชีวิตเพราะอะไรเนี่ย
ก็คือพนักงานสอบสวนท้องที่เกิดเหตุนะครับ
แต่จากพยานหลักฐานเบื้องต้นเอกสารนะครับพยานบุคคลที่ผมได้รวบรวมมาเบื้องต้นเนี่ย
ก็ฟังได้ว่านะครับ ฟังได้ว่าคุณฉัตรชัยเนี่ย
ก่อนที่จะถูกส่งตัวมาถึงเราเนี่ยถึงราชธรรมเนี่ยนะครับ
ได้ไปก่อเหตุนะครับไปก่อเหตุแล้วก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาพยายามฆ่า นะครับ ค่ะ
แต่ว่ากว่าเจ้าพนักงานตำรวจจะไปถึงเนี่ยอันนี้ต้องถามทางตำรวจอีกทีนะครับผม
ผมก็จะได้เฉพาะรายงานคำร้องขอฝากขังที่ถึงที่สุดแล้วเนี่ย
สารท่านบอกว่าให้มาขังที่นี่ที่นั่นนะครับในคำร้องฝากขังเนี่ย
ก็ได้บรรยายว่าเจ้าพนักงานไปถึงเนี่ยมีพี่น้องประชาชนนะครับ
ได้เข้าเข้าช่วยระงับเหตุเบื้องต้นป้องกันตัวด้วยอะไรด้วย
แล้วก็ทำการจับกลุ่มคุณฉัดชัยไว้แล้ว นะครับ
โดยสภาพคุณชัดชัยเนี่ยถูกกลุ่มคนหมู่มากนะครับ
ซึ่งซึ่งในในมิติหนึ่งอาจจะเป็นพลเมืองดีนะครับ
ก็พูดง่ายก็ถูกกลุ่มประชาชนเนี่ยที่เขาป้องกันตัวนะครับ
แล้วก็ เพราะว่ามันมีหลักฐานว่าคุณชัดชัยนอกจากฟันคนแล้วไปฟันรถอีกอะไรอีก
แล้วก็อยู่ในอาการที่คลุ้มคลั่ง

อันนี้ตามเอกสารของทางทางที่ผมมีนะครับ
ก็ชาวบ้านเนี่ยหลายคนด้วยการเข้าล้อมจับนะครับ
และระหว่างที่ล้อมจับกลุ่มรุมกันเนี่ยนะครับ
ก่อนที่ในในในเอกสารที่ผมมีบอกว่า
ก่อนที่ตำรวจจะเข้าควบคุมตัวเนี่ย
ก็ได้รับบาดเจ็บจากการถูกจับกลุ่มในครั้งนี้เจ้าเจ้าที่ตำรวจก็ดี

นำส่งโรงพยาบาลมีการเย็บแผลที่ศีรษะอะไรต่างๆ
เพราะปกติผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะอะไรต่าง
เนี่ยก็อาจจะต้องรักษาอย่างนั้นนะครับ
เราก็มีการตรวจร่างกายเบื้องต้นขณะนั้นเนี่ยยังพูดจารู้เรื่อง
แต่ว่ามีร่องรอยบาดแผลนะครับ เบ้าตาศีรษะมีแผลฉีกขาดสามแผลเย็บมาแล้วรวมสิบห้าเข็มเนี่ย
ก็สอบถามเป็นที่ชัดเจนว่าเขาบอกว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่เรือนจำทำ
เพราะก็เพิ่งเจอกันวันนั้นนั่นแหละนะครับเขาก็เล่าให้ฟังว่าโอเคเข้าใจดี
เป็นนายแพทย์ก็ก็รู้ดีนะครับดูก็รู้ก็เลยแยกไว้สั่งให้แยกไว้ในแดนพยาบาล
ซึ่งเป็นแดนที่ค่อนข้างจะมีความหนาแน่นน้อยนะครับ

แต่แดนพยาบาลก็มีประมาณสักยี่สิบคน
นะครับก็มีเตียงคนไข้อยู่นะครับ
แล้วก็คุณชัดชัยก็อยู่ในห้องยี่สิบคน
เราก็มีพยาบาลเข้าไปตรวจร่างกาย
นะครับก็ไม่เห็นว่าเป็นอะไรนะครับ
แล้วก็มีผู้ช่วยเหลือผู้ช่วยงานของเจ้าพนักงาน
เนี่ยคอยดูแลอยู่ตามสมควรนะครับ
อธิบดีคะที่ฉันขอเพิ่มนิดเดียวค่ะ
คือตอนตอนที่มีการจับเนี่ยมีรายงานไหมคะ
ว่า เสพยาเสพติดหรือว่าดื่มแอลกอฮอล์

อันนี้อันนี้คงอยู่ที่ตำรวจนะครับนะครับ
อาจจะเอกสารหลักฐานอยู่ที่ตำรวจ
ผมพยายามชี้แจงและมีหน้าที่ความรับผิดชอบ
ในการดูแลความปลอดภัย

เมื่อเข้ามาอยู่ในเรือนจำนะครับ
ซึ่งกระทรวงยุติธรรมโดยท่านสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย
นะครับแล้วก็ ทางกรมราชธรรมเนี่ย
ก็มีนโยบายชัดเจนว่าเราดูแลพี่น้องประชาชน

เราก็จะให้ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์
เราก็จะดูแลโดยคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชน เข้าใจ
ทุกประการเพราะฉะนั้นการทำร้ายคงไม่มี
อธิบดีที่ทางญาติเขาคล่องใจ
คือรอยช้ำตรงเบ้าตานั่นหนึ่งนะคะ

เพราะเขาเทียบว่าจากที่ตำรวจส่งไปตรวจแล้วทำเป็นเอกสารออกมา
มันไม่ตรงกับหลังที่เขาเห็นหลานเขาหลังจากที่เสียชีวิต
ว่ามันมีอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างมาก
เฉพาะเบ้าตาเขาดูจากสายตาแล้วเขาเห็นชัดนะคะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ที่เขาไปถามหมอที่เบื้องต้นที่ตรวจที่ธรรมศาสตร์
ว่ามันถูกอธิบายยังไงบ้างคะ
ที่มันค่อนข้างที่จะให้มันเห็นภาพชัดเจน แต่ว่าในเมื่อคุณจอมขวัญถามคำถามคมๆมาอย่างนี้เนี่ยนะครับ
โดยมีน้ำหนักว่าสงสัยว่าทำไมมันจะเพิ่ม
ผมบอกว่าคนต่อยกันเนี่ยบางทีแผลมันไม่ปรากฏในวันนี้นะครับ
มันไปปรากฏมันไปบวมมันไปช้ำ
และยิ่งเสียชีวิตเนี่ยทางการแพทย์เขามีคำศัพท์ว่า
Rigor mortis rigor mortis ซึ่งการตกลงของเลือด
ในสภาพที่เสียชีวิตแล้วเลือดจะตกมานะครับ
เห็นรอยช้ำบวมอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ
ผมต้องแสดงความเสียใจกับคุณแม่และญาติมิตรของคุณฉัตรชัยที่เสียชีวิตนะครับ
แต่ว่าผมก็คงจะพยายามที่จะอธิบายนะครับ
ว่าด้วยด้วยประสบการณ์ด้วยความเชื่อมั่นของเจ้าหน้าที่นะครับ
การปฏิบัติหน้าที่ของเรานะครับ
ด้วยนโยบายที่ชัดเจนของกระทรวงและกรมเนี่ย
ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่คุณ ฉัตรชัยจะถูกทำร้ายเพิ่มเติม อืมค่ะ
จากในเรือนจำของเราไม่ว่าจะโดยเจ้าหน้าที่
ซึ่งผมรับรองว่าในยุคของผมเนี่ยไม่มีเจ้าหน้าที่รายใดหรอกครับ
ที่ไปทำร้ายผู้ต้องขังเพราะว่าเราอธิบายกันชัดเจน
แล้วก็ลงโทษกันอย่างรุนแรงนะครับ
นอกจากระงับเหตุจราจนอะไรก็ว่าไป นะครับ
ผมยืนยันได้ว่าน่าจะเป็นตามที่ผมแถลงไป
เพราะว่าถูกทำร้ายมาก่อนที่จะมาอยู่ในความรับผิดชอบของเรา
คือจะบอกว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากแผลที่ถูกทำนั่นแหละ
อาจสังเกตได้ด้วยตาหรืออาจจะไม่ได้แสดงให้เห็นอาการ

คุณจอมขวัญครับผมไม่ใช่หมอนะครับ
แต่ว่าผมก็ร่ำเรียนมาบ้างวิชานิติเวชวิทยาอะไรต่าง
ผมไม่ก้าวล่วงดุลพินิษฐ์ของผู้ใดหรอก นะครับ ค่ะ
แต่ผมกำลังจะเรียนว่าผมเชื่อมั่นในเจ้าหน้าที่ของผม
เชื่อมั่นในนโยบายนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย
กรณีนี้เนี่ยนะครับมันก็ชัดเจนว่าก่อนเข้าเรือนจำ
ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาอธิบายความว่าอย่างนี้
มีคำร้องต่อสารว่าเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นประชาชนจับกลุ่มกันก่อน
ซึ่งถ้าตำรวจท่าน เมคเรื่องขึ้นมาเองเนี่ยก็มีความผิดถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นเอกสารทางราชการมันชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณชัดชัยถูกทำร้าย
จากนอกเรือนจำก่อนที่จะถึงมือตำรวจด้วยซ้ำไป
ตำรวจพาไปรักษาแล้วก็นำส่งในสภาพอย่างที่เห็น
อย่างที่เห็นว่าผมยังดกดำอยู่อะไรอยู่
ค่ะ ค่ะ ก็เห็น สภาพก็ก็ยังโอเคอยู่นะครับแต่ว่าอาการทางสมองนะครับค่ะ
แต่ว่ามันก็น่าจะเป็นไปได้ที่ว่ามันจะออกอาการในภายหลัง
ประเด็นไปทำร้ายเนี่ยคงไม่มีนะครับ
พอได้ประเด็นนะคะจากทางราชธรรมเดี๋ยวเรียนจะได้คุยกับอีกสาย
คือผู้เสียหายด้วยนะคะแล้วถ้ามีเวลาอาจจะได้คุยกับคุณอาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ซึ่งคุณอาเนี่ยฟังท่านคุยกับเราในรายการอยู่แล้วนะคะยังไงขอบคุณอธิบดีตอนนี้ก่อนนะครับ ผม
ผมขอความกรุณานิดนึงครับผมแสดงความเสียใจนะครับกับญาติมิตรผู้ตาย
แสดงความเสียใจนะครับแล้วก็ผมขออนุญาตที่จะไม่พูดโต้ตอบ
เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของทางราชการนะครับเป็นเรื่องความสูญเสีย
เราไม่ต้องมาเปิดประเด็นมาโต้กันไปโต้กันมาผมก็ทำอย่างดีที่สุดนะครับในกรณีนี้นะครับ
แล้วก็เชื่อว่าอีกไม่กี่วันนะครับ ในการตรวจสอบข้อได้จริงในส่วนของกรมราชทัณฑ์ก็คงจะเสร็จเรียบร้อย
แล้วก็อีกไม่นานนะครับสำนวนการชนสูตรพลิกศพของฝ่ายตำรวจนะครับ
ที่จะต้องให้ได้ข้อเท็จจริงว่าผู้ตายเป็นใครตายที่ไหนตายเมื่อไหร่อย่างไร
และที่สำคัญใครทำให้ตายก็คงจะชัดเจนขึ้นมาตามกฎหมายนะครับ
ในเรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะว่าเป็นการตายในขณะถูกควบคุมตัวนะครับ
เพราะฉะนั้นตามกฎหมายเนี่ยก็ต้องบัญญัติคำศัพท์ว่ามันเป็นวิสามัญฆาตกรรมแต่ไม่ใช่ตำรวจยิงคนตายคนร้ายตายเป็น ลักษณะที่ มีประชาชนที่ถูกจับกุมเนี่ยนะครับเสียชีวิตในขณะอยู่ในการควบคุมของเจ้าหน้าอ่าเข้าใจค่ะ
จะเป็นนักโทษเป็นผู้ต้องขังเป็นผู้ต้องหาอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องทำสำนวนการชันสูตรพลิกศพ เข้าใจค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นลักษณะของวิสามัญฆาตกรรม ซึ่งจะต้องมีกรรมการหลายส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับค่ะค่ะ
ทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครองทั้งแพทย์นะครับ
อธิบดีคะเรียนแจ้งให้ท่านทราบเฉยว่าคุณอาฟังชี้แจงอยู่
ไม่ได้จะให้โต้ตอบกันนะคะ ค่ะยังไงขอบคุณท่านอธิบดีสำหรับตอนนี้นะคะ

ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอทนายเจมส์นิดนึงก่อน เดี๋ยวเราจะไปคุยกับอีกท่านหนึ่ง คุณจอมขวัญ
คือแบบนี้มันต้องยันกันด้วยอะไรคะ
ผลสอบของราชธรรมหรือคำอธิบายจากแพทย์ชนสูตรแบบละเอียด
ดูจากผลพิสูจน์ของแพทย์ครับ นะครับว่าเขาเสียชีวิตมาจากอะไร
คือในเบื้องต้นก่อนว่าถ้าสังเกตดูเนี่ยมันจะมีการส่งตัวจากพนักงานสอบสวนไปที่แพทย์ก่อน
ซึ่งแพทย์จะวินิจฉัยว่ามีบาดแผลอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ
ผลจากบาดแผลนั้นสามารถทำให้ถึงแก่ความตายได้หรือไม่
สิ่งที่พี่จอมขวัญถามแล้วเขาไม่รู้ก็คือยังมีการสแกนสมองไหม
เพราะว่าเสียชีวิตระหว่างอยู่ในการควบคุมของเจ้าพนักงาน
แต่ทีนี้ราชธรรมต้อง ต้องเอาผลของหมอที่ชนสูตรอย่างละเอียด
มาเป็นข้อสรุปหรือว่าราชธรรมสรุปเองหรือยังไงคะเขาทำ คือ
คือในส่วนของการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
ในกรณีที่มีนักโทษเสียชีวิตในขณะควบคุมดูแลของเจ้าที่
ก็จะต้องเอาหลักฐานหลายส่วนมาประกอบกัน
เพื่อวินิจฉัยหรือหาตัวผู้กระทำความผิดถ้ามี
ซึ่งตัวหนังสือใบรับรองแพทย์ของเอ่อ
เขาเรียกใบชันสูตรเลยนะครับของ แพทย์โรงพยาบาลที่หนึ่งก่อน
กับแพทย์โรงพยาบาลที่สองในในขณะที่เสียชีวิตเนี่ย
ก็ต้องเอามาพิสูจน์ร่วมกัน
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าตอนแรกเราจะคุยกับเอ่อ
จริงมีผู้เสียหายอีกหนึ่งคดีนะคะตั้งแต่ตอนที่ผู้ตายไปก่อเหตุไว้นะคะ
แต่เดี๋ยวเราลองขอคุยกับคุณอาในสายก่อน

จากที่ได้คุยกับอธิบดีไปแล้วหรือเปล่านะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะ
นี่ก็ถือเป็นผู้เสียหายนะคะคุณผู้ชมก็คือคุณปรีชามุ่งเงินนะคะ
คุณปีชาสวัสดีค่ะ ค่ะคุณปีชาอาการเป็นยังไงบ้างแล้วคะแผลหายหมดยังคะเนี่ย ครับ สวัสดีครับ
คือตอนนี้ก็มีบางส่วนที่ว่ายังระบมอยู่นะก็คือที่เท้า

เราใช้น้ำหนักเหยียบลงไปที่หัว
ครับ คุณปีชาจากข่าวเนี่ยนะคะโดนที่หัวสิบแปดเข็มใช่ไหมคะ
ที่หัวสิบแปดเข็มแล้วก็ไอ้ตรงที่เท้ารู้สึกว่าจะห้า
ข็มนะ ส่วนหน้าอกแปด ข้างหลังเจ็ด นิ้ว รู้สึกว่านิ้วเจ็ดนะครับ

คือแผลเนี่ยยังปวดระบมอยู่บ้างแต่ว่าแผลนี่น่าจะเหมือนกับกึ่งกึ่งจะแห้งเกือบหมดแล้วใช่ไหมคะ

คุณปีชาค่ะถ้าย้อนกลับไปวันที่เกิดเหตุคือวันที่สิบแปดสิงหานะคะ

ตอนจังหวะที่เข้ามาเนี่ยเราได้ทันสังเกตไหมว่ารักษณะการคุ้มคลั่งมันมันเป็นความโมโห
คุ้มข้างเพราะเมาหรือได้กลิ่นอะไรยังไงมากับตัวผู้ตายบ้างไหมคะ
คือเบื้องต้นที่เห็นเนี่ยไม่ไม่มีกลิ่นเหล้า

เพราะว่าผมปลุกปั้มกับเขาบนบ้านกินเหล้าไม่มีแน่นอน

อาการลักษณะคล้ายเหมือนกับคนคนคลั่งคนแบบเสียสติอะ
โทษนะคะอันนี้เราแค่ลองสันนิษฐานเฉย
คือน่าจะเป็นลักษณะการ เมาอะไรมาสักอย่าง

หรือว่าเป็นเรื่องของความโมโหหรืออะไรยังไงคะ
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของความโมโหใครสักคน
แล้วก็วิ่งขึ้นไปคือมีผู้หญิงวิ่งหนีขึ้นมาบนบ้าน

แล้วก็มาตะโกนบอกกับอาอาผมนะ

ย่าช่วยด้วยช่วยด้วยมันจะฆ่าหนู
ผู้ตายเนี่ยตั้งใจมามาทำร้ายคุณปีชาหรือมาทำร้ายผู้หญิงท่านที่ว่าคะ
คือผู้ตายเนี่ยเขาวิ่งไล่ผู้หญิงมา

อ่า คือบ้านที่ว่าบ้านผู้หญิงกับบ้านผมเนี่ยห่างกันสามหลัง
ผู้หญิงไม่ใช่คนไม่ใช่คนบ้านเราไม่ใช่คนของบ้านเรา

อ๋อ ไม่ใช่คนที่นี่เลย

คือเขาน่าจะตั้งใจทำร้ายผู้หญิงใช่ไหมคะ

แล้วแล้วอารมณ์ไหนทำไมฟันคุณปีชาเข้าหลายจุดจังอะคะ
ผมห้ามไว้ผมห้ามเขาไม่ให้ขึ้นบ้านไงครับ
อ่าก็เลยตามข่าวก็คือได้มีดไดย่าของบ้านคุณปรีชานั่นแหละ
ที่เอาขึ้นไปใช่ไหม
เขาเข้าไปในบ้านผมวิ่งตามผู้หญิงขึ้นไป

พอวิ่งขึ้นไปปุ๊บเขาแงะมองเห็นมีดมีดเสียบอยู่ข้างประตู
ค่ะ ครับ คุณคุณปี

เขาก็ตาขวางเลยมองมองหาผู้หญิงคือ
อาผมก็บอกว่าเฮ้ยเป็นใครเนี่ย
ค่ะคุณปีชาค่ะขอขออภัยขออภัยเหลือเวลาเหลือน้อยเดี๋ยว

เท่ากับว่าเขาตั้งใจจะทำร้ายผู้หญิงคนนั้น

ก็เลยทำให้เจอบาดแผลเยอะขนาดนี้ใช่ไหมคะ

เดี๋ยวถ้ามีปัญหาบอกทีมงานเราได้นะคะช่วยกันตามได้นะคะ

คุณปีชาได้เห็นไหมว่ามีการรุมทำร้าย

รุมประชาธรรมผู้ตายรุนแรงแค่ไหนคะ

ผมก็แฟนผมก็ให้เข้าไปทำแผลในบ้าน

มาณเนี้ยคำพูดประมาณเนี้ย ไม่ไม่ไม่ไม่มีนะไม่มีเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีอยู่สองคน

ค่ะคุณคุณปีชาคะตอนที่ปลุกปั้มสู้กันอยู่เนี่ยนะคะ
คือคุณปีชาสังเกตไหมว่าเขาหัวแตก
เขาหัวแตกตอนที่สู้กับเราหรือเขาหัวแตกก่อนหรือหลัง

เป็นครัวเป็นกระเบื้อง

แล้วก็ไปฟันเครื่องมือท่อไอเสียหล่นใส่หัวอะไรเนี่ย

ไปหลังบ้านป้าในเค้กนี่คือตัวนั้นหนัก

ไม่รู้ทางหลังบ้านไงหลังบ้านมืดไง

ไปโรงพยาบาลนี่หน้าตาเขายังสดใสผมไม่เห็นเป็นไรเลย
ต้องไปทำแผล
คือคุณปีชาคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่เขาจะโดนรุมจับ
รุมทำร้ายแล้วก็ฟัดกันอะไรแบบนี้

ในลักษณะในในที่ที่ชุมชนเหรอ
ผมว่ามันมันเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าเจ้าที่ตำรวจมีอะอ่า

เข้าใจค่ะคุณปีชาตำรวจเรียกคุณปีชาไปสอบคดีของตัวคุณปีชาแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ
คือตอนนี้เรื่องเรื่องสอบคดีรายละเอียดนี่มีนัดพรุ่งนี้ครับร้อยเวร
งั้นเอาอย่างนี้ค่ะคุณปีชาเนื่องจากเวลารายการเราเหลือน้อยมาก
แต่ยังไงถ้าคดีมีปัญหาอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราติดต่อกันอีกได้นะคะเดี๋ยวช่วยเหลือกันได้นะ

ครับครับยินดีครับ ครับ ค่ะหายเร็วๆเนาะ

ออภัยนะคะเวลาเหลือน้อยอยากจะกลับมาปิดที่ทนายเจมส์

คือ จนถึงสุดท้ายสุดท้ายต้องรอหมออย่างเดียวเลย
รอหมออย่างเดียวแล้วก็พอได้ผลจากหมอใช่ไหมครับก็ต้องรอฟังผลจากคณะกรรมการท่านที่ท่านบอกว่าท่านตั้งคณะกรรมการสอบสวนไง

ว่าผลเราจะออกมาแบบไหนนะครับ
แต่ทีนี้คำถามคือว่า เวลาหมอชันสูตรเนี่ยหมอจะบอกได้เลยไหมว่าลักษณะที่คุณอาเขาบอกเนี่ยนะคะเลือดออกเนื้อเยื่อสมองส่วนหนานะคะเกิดจากกระทบกับของแข็งนิ่งที่ว่านี้เนี่ย

จะบอกได้ละเอียดขนาดที่ว่าลักษณะที่โดนเป็นล้มไปใส่หรือ แรงขนาดไหนมุมเป็นยังไงถึงตายได้ไหมเป็นแผลที่เกิดขึ้นกี่วันมาแล้วคือละเอียดขนาดนั้นเลยไหม
ก็น่าจะละเอียดขนาดนั้นครับเพราะว่าอย่างนี้ในลักษณะของการที่หัวคนเนี่ยนะครับไปกระแทกของแข็งเขาเรียกว่าหัวเคลื่อนที่ไปกระทบของแข็งที่นิ่ง นะครับกับลักษณะของหัวคนถูกไม้ตี บาดแผลจะไม่เหมือนกัน นะครับ อ่า ค่ะ อืม
ระยะเวลาสามารถบอกได้ไหมว่ามันเกิดขึ้นวันไหน
ถ้าถ้าเจาะ ถ้าเจาะเนี่ยได้นะครับ ผมเคยผมเคยสอบถามหมอบางท่านเนี่ยเขาสามารถระบุระยะเวลาในการที่ บาดแผลเนี่ยนะครับมีผลกับการตายเนี่ยสามารถระบุได้ครับ
เพราะที่ถามทนายเจมส์แบบนี้เนื่องจากว่ามันมันต้องบอกได้ขนาดที่ว่ามันเกิดขึ้นวันที่สิบแปด หรือมันเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบนะ
หรือไม่เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบเท่าไหร่นะก่อนที่จะเสียชีวิตวันที่ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นอันเนี้ยหมอเท่านั้นที่จะบอกได้ เข้าใจ
แต่ทีนี้มาผนวกกับของราชธรรมตรวจสอบเองภายในไม่รู้ยังไงเนาะ
ก็ในส่วนของราชธรรมเขาก็ต้องพิจารณาจากในวันนั้นพักที่ไหนอะไรยังไงในวันที่ขังวันแรกนะครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ภายในนั้นมีเห็น นักโทษทำร้ายกันไหม หรืออะไรยังไงนะครับ อืม
เพราะฉะนั้นเอางี้ถ้าเบื้องต้นสำหรับครอบครัวนี้รอผลชนสูตรละเอียดของหมอจะบอกอะไรได้อีกเยอะกว่าแค่สาเหตุการตาย
ถูกต้องครับรวมถึงกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ในราชทัณฑ์ด้วย อ่าอันนี้ยังไม่ได้ถาม อ่าวันนี้หมดเวลาของรายการขอโทษทนายเจมส์ค่ะ จริงๆอยากถามอีกหลายประเด็นคดีคุณปรีชา ครับ ครับ ยินดีครับ

สดีค่ะ อีกสักครู่แท็บนิวโชว์ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ